จากหลักทรัพย์บัวหลวงแล้วก็คนคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

วันศุกร์นี้ตลาดหุ้นปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จุด

โอ้โหบวกสิบห้าจุดนะ
แต่ถ้าเกิดเมื่อวันศุกร์นี้ใครจับตาดูนี่จะ

เพราะว่าห้านาทีสุดท้ายเนี่ย

นะครับก็จะมีการปรับเอาหุ้นใหญ่เนี่ย

ยกระดับตลาดหุ้นไทยน่าสนใจ คุณเน็ตอธิบายหน่อยดีกว่า

เกณฑ์พวกนี้น่าสนใจและเข้าไป

เพราะฉะนั้นเวลาต่างชาติที่จะลงทุน
นั้นหุ้นที่อยู่ในลิสต์เหล่านี้ก็เลยขยับ
เพราะมี demand เข้ามา โอเคมีอะไรบ้างครับ ส่วนใหญ่เป็นหุ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ธุรกิจในบ้านเราที่ใหญ่นี่มีอะไรบ้าง

อ่าโอเคนะครับ แต่ที่น่าสนใจ

นักลงทุนต่างชาติซื้อไป ห้าพันเจ็ดร้อย กว่าล้าน

ตอนแรกเราก็คิดว่าจะขึ้นไปสามสิบห้าแล้ว

ตัวเลขสหรัฐอเมริกาออกมาค่อนข้างดีทีเดียว

ยิ่งค่อนข้างจะมั่นใจว่า

ก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าอาจจะยังไม่ปรับ

งั้นอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ของการประชุมธนาคารกลางของสหรัฐ

ดังนั้นเนี่ยก็เป็นสัปดาห์ที่ต้องจับตามอง

ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมจริง
อันนั้นก็เลยส่งผลให้

ถ้าถ้าต่างชาติยังเข้าอย่างนี้นี่

ต่างชาติยังซื้ออยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กว่าล้าน

เนื่องจากว่าเทรนด์ดอลลาร์เทรนด์ดอกเบี้ยจะมา

ทำให้ทองในบ้านเราน่าจะไม่ลงมากนัก

วันนี้อาจจะลงแถวๆประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะ

ผมว่าถ้าใครอยากจะสะสมทองนะ

เพราะว่าราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณพันสามร้อย
ใช่ตกบาทในเมืองไทยก็คงประมาณสองหมื่น

ผมว่า ใกล้สามหมื่นเราก็ซื้อมาแล้ว

ผมว่าลงมาลงมาเรื่อยนะ

ช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับตลาดหุ้นลงค่อนข้างเยอะนะครับ

คือลงไปมาร้อยจุดกลับมาก็ร้อยจุด

กลับไปมองถึงอเมริกาที่คิดผมพูดถึงนะ

สิ่งที่เงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในอเมริกาเกิดจากอะไรไหม
เกิดจากต้นทุนการรักษาพยาบาลของคน
เราก็ต้องบอกว่าแล้วกลับมาดูบ้านเราสิ
ผมว่าบ้านเราผมว่าทุกวันนี้ก็ไม่ต่างกัน การ ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเนี่ยสูง ขึ้นต่อคนนะ อันนั้นผมคิดว่าหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสะสม ผมไม่แน่ใจว่าคุณเนทคิดอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ว่าถ้าถ้าเราถ้าเรามองหุ้นกลุ่มธนาคารนะ ค่า ใช้จ่ายรักษา สูงอืม
มีคนสนใจมากขึ้นเรื่อยนะวันนี้
ก็น่าสนใจนะเพราะว่าจริงในกลุ่มหลายกลุ่มเนี่ย
ก็คือลิงก์กับเศรษฐกิจในบ้านเราทั้งนั้นแหละนะครับ
จริงอีกส่วนหนึ่งก็ช่วงนี้ช่วงกระแสดิจิทัลกำลังมาแรง

วันนี้ขึ้นไปร้อยสิบสี่กว่าเหรียญแล้วนะ

ขึ้นมาประมาณ สามสี่ เหรียญนะครับ

จริงเมื่อเช้าดูข่าวนะเขาบอกว่าสิงคโปร์นี่เริ่มเปิดขายนะ
คนไปยืนต่อคิวยาวอีกแล้ว นะครับ อ่าดี
ก็ลิงก์กับภาคบ้านเรานะครับ

บอกอย่างแรกเลยต้องผ่านทางนี้ให้ได้

รัฐเองต้องการที่จะกระจายเงินเหล่านี้
กลับไปสู่ประชาชนโดยตรงนะครับ
แล้วก็เกิดความ ไม่เกิดความยุ่งยาก
นะครับก็ไปได้แล้วจริงอนาคตเนี่ยอยากจะบอกว่า
มันไม่ได้จบแค่ภาคประชาชนอย่างพวกเรานะ
มันกำลังหมายถึงนิติบุคคลต่างด้วย
ถึงร้านค้าต่างนะครับวันนี้เนี่ย
ร้านค้าร้านค้าส่วนใหญ่ที่รับเงินสดเยอะเนี่ย
ต้องเตรียมตัวเหมือนกันต้องเตรียมตัวที่จะศึกษาเรื่องของ
การใช้เครื่องรับบัตรนะครับเพราะผมบอกเลยว่า
ในอนาคตอีกไม่นานเนี่ยถ้าคุณยังใช้เงินสด
ขายของอยู่เยอะเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนแน่นอน
เพราะว่าเป็นกึ่งไฟล์บังคับ
หรือว่าไม่ได้ใช้เงินสด ใช่เพราะนึกถึงภาพนะ
ปัจจุบันเราใช้ใช่ไหมได้เงินทอนเป็นเหรียญเหรียญก็ไม่รู้จะเก็บยังไง
ถ้าเกิดทำพวกนี้ผ่านแอปพลิเคชันอย่าง
ดังนั้นเนี่ยอยากอยากให้พวกเรานะครับเริ่มปรับตัว

อันนี้ขอย้ำนะครับเริ่มดูได้แล้วนะครับ

ใช่นะครับ สะสมได้ ใช่ครับ ก็ติดต่อ ได้ที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขา

วันนี้น่าจะครบแล้วพี่โรส นะครับ